สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะ
นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้เข้ามารายงานตัวแล้วนะคะ
ขณะที่นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมเต็มทีมครั้งแรกค่ะ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ มิรวานรายวัชพาทีมลงฝึกซ้อมเต็มทีมเป็นครั้งแรก
แล้วก็ถือเป็นการฝึกซ้อมครั้งที่สองค่ะหลังจากเดินทางไปถึงเมืองมันดาเลประเทศเมียนมาเมื่อวานนี้
โดยการลังฝึกซ้อมนะคะก็นำมาโดยธีรศิลป์แดงดาชนาทิพย์สงกระสินและก็ธีราทรบุญมาทัน
รวมไปถึงผู้เล่นใหม่ค่ะอย่างประสิทธิ์พดุลโชคและสุพจน์จดจำ
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทีมของโซรันยาโควิชและวรวุฒิศรีมาคะ
ผู้ช่วยที่จะลงอุ่นเครื่องกับจอแดนในวันอาทิตย์ที่แปดตุลาคมนี้
เดินทางไปรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทีมชุดนี้นะคะก็จะไม่มีชื่อสี่นักเตะอย่างเควินดิรมรัม มนตรีพรหมสวัสดิ์ สุภโชคสารชาติ
ถอนตัวไปจากอาการบาดเจ็บส่วนวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญค่ะ
ซึ่งรายงานการรายงานตัวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะไม่มียศวัฒน์มนทาชวัฒน์วิราชาติ พิชาอุทรา และสุดประวีมีประทังนะคะ
ติดภารกิจส่วนตัวค่ะก็จะเดินทางไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงเย็นวันนี้
ซึ่งโซรันยันโควิชก็บอกว่าจะให้ทีมเล่นสไตล์เดียวกันกับทีมชุดใหญ่
ย้ำโปรแกรมถ่ายทอดสดกันอีกครั้งนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย สาม นัดในช่วงต้นเดือนตุลาคมค่ะ
เริ่มกันที่ในวันที่ห้าพฤศวันที่ห้าตุลาคมนี้นะคะ จะมีเกมที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะบุกไปเยือนเมียนมานะคะเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกา
และก็ต่อด้วยทีมชุดใหญ่นะคะที่จะเจอกับเคนย่าเข้าสัญญาณ สิบเก้า นาฬิกาเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ